โอ้โหเปิดด้วยข่าวเศร้าวงการหมอลำเลยนะครับ
ไขคดีคุณอิงดาวจมสระน้ำดับปริศนาครับ
คุณผู้ชมครับสงกรานเดี๋ยวจะมีการเลี้ยงกัน
มีการดื่มกันคนที่กรำงานหนักพักผ่อนน้อยนะครับ

คือข่าวนี้เนี่ยเราสูญเสียคุณอิงดาวดุดดาริกานะครับ
หมอลำคณะเสียงวิหก

จมน้ำเสียชีวิตขณะที่มีปาร์ตี้สระน้ำกัน
คือแฟนคลับเนี่ยนะครับอยู่ที่อุดรเชิญเธอมา
วันเกิดหน่อยย้อนหลังหน่อยชอบคุณอิงดาว
เชิญคณะมาเลยนะครับ
คุณผู้ชมอยากจะให้ดูก่อน
ว่าเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่คุณอิงดาวจะหายตัวและเสียชีวิต

มักอายเลยดวงกา มีน้องอยู่เคียงข้างฮักมันสิไว้วันเฮ็ดหยังน้ออาย ญาติบุญบ่เธอสองเฮา สายแดงไป
คุณผู้ชมครับดูข่าวนี้ไปเรื่อยนะนะครับ
แล้วสำหรับคนที่เตรียมจะปาร์ตี้สระน้ำ
ปาร์ตี้สระน้ำในสงกรานครั้งนี้หรือจะปาร์ตี้ตอนไหนก็ตาม
นางสาวดุดดาริกาปัญญาอายุสามสิบปีหรือว่าอิงดาวดุดดาริกา
นางเอกหมอลำคณะเสียงวิหกครับ
นี่เธอมาถึงแล้วร้องคาราโอเกะ
แล้วสักพักก็ลงไปเล่นน้ำอย่างสนุกสนานในงานปาร์ตี้วันเกิดของแฟนคลับ
พาตัวคุณอิงดาวส่งโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีแต่ไม่ทันครับเธอเสียชีวิตครับ
นี่คือภาพตอนที่เธอลงไปเล่นน้ำในสระ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเที่ยงคืนวันที่สิบเมษายน
ต่อเนื่องวันที่สิบเอ็ดเมษายนที่ผ่านมา
ในบ้านแฟนคลับนะครับในอำเภอเมืองอุดรธานี
ล่าสุดตำรวจสพเมืองอุดรธานีเข้าตรวจสอบสระว่ายน้ำที่เกิดเหตุสระนี้
กว้างคูณยาวในสี่คูณหกเมตรครับลึกเกือบสองเมตรท่วมหัว
นางสิริรักษ์อายุหกสิบสี่ปีเจ้าของบ้านและเป็นเจ้าของวันเกิด
เล่าบอกว่าวันเกิดเหตุจัดงานวันเกิดย้อนหลังคือเกิดจริง
หกเมษายนนะครับเชิญหมอลำมาหลายคณะเลยนะครับ
แล้วจัดปาร์ตี้ตั้งแต่เช้า ส่วนคุณอิงดาวดุดดาริกาเนี่ย
คนตายเนี่ยขับรถมาร่วมงานประมาณสองทุ่มคุณผู้ชมสองทุ่มมาถึงนะครับ
เที่ยงคืนปาร์ตี้กำลังจะเลิกคุณผู้ชมดูนะ
ทุ่มถึงเที่ยงคืนปาร์ตี้ปาร์ตี้กำลังจะเลิก
หายไปไหนอะ นะครับตอนแรกก็คิดว่า เมาหรือเปล่า
อาจจะไปหลับที่ไหนสักแห่งหรือเปล่าก็เลยออกตามหากันก็ไม่เจอ
กระทั่งคุณผู้ชมฟังท่อนนี้ดีนะฟังท่อนนี้ดีนะปาร์ตี้สระน้ำนะ
น้องผู้ชายคนหนึ่งดอมน้ำแข็งในวงกระโดดลงน้ำ
ยังไม่คิดเลยนะไม่อยากจะคิดเลยอยากจะถกแขนสูตรให้ดูก็ขนลุก
ว่าขนลุกตอนอ่านตอนนี้เนี่ย คุณผู้ชมฮะ น้องวันนี้ที่กระโดดลงน้ำไป
เท้าเนี่ย ไปแตะเอาร่างคุณอิงดาวที่จมอยู่ใต้สระ จมไปเมื่อไหร่ไม่รู้อ๋อถึงได้รู้
โอ้โหคุณผู้ชมปาร์ตี้สระน้ำฟังเลยนะสายปาร์ตี้สระน้ำฟังเลยนะ
พาเธอขึ้นมาครับช่วยกันปั๊มหัวใจส่งโรงพยาบาลไม่ทันแล้วครับไม่ทันแล้ว
หลานเจ้าของบ้านเล่าบอกว่าก่อนหน้านี้มีลางบอกเหตุเป็นยังไงอ้าวลางบอกเหตุเป็นยังไง
นะครับ คือลางบอกเหตุเนี่ย นักดนตรีนะครับ ที่ติดเครื่องเสียงอยู่ริมสระ
แล้วก็ลูกชายของเธอน้องดีแลนด์อายุหกขวบเล่นน้ำอยู่สระเด็กนะสระเด็กนะ
นะครับแต่มองไปเห็นสระผู้ใหญ่เนี่ยสระใหญ่เนี่ยมีน้ำกระเพื่อมเว้ย
มีน้ำกระเพื่อมเหมือนมีคนเล่นอยู่อะนะครับต้องจุดทูบนะครับ
ไหว้เจ้าที่เจ้าทางเพราะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีมันไม่ค่อยดี

พอดีลูกหนูดีแลนด์เล่นน้ำในสระอยู่ใช่ไหม
แล้วเล่นอยู่ตรงเด็กของเด็กตรงนู้นแล้วทีนี้ตรงกลางสระน้ำหนักน้ำมันกระเพื่อม
กระเพื่อมเหมือนมีคนเล่นแล้วมีน้ำผุดขึ้นมา
จะเอาจ้องตั้งแต่จะเอาลูกหนูแล้วแต่ทีนี้ดวงลูกอาจจะ แข็งยังไม่ถึงคาด
คุณผู้ชมครับส่วนบรรยากาศงานศพของคุณอิงดาวนะครับ
จัดขึ้นที่บ้านของเธอที่อำเภอผาขาวจังหวัดเลยครับ
แน่นอนครับบรรยากาศคืนแรกเป็นไปอย่างโศกเศร้า
มีญาติพี่น้องแล้วก็เพื่อนและคณะหมอลำนะครับมาร่วมฟังสวดอภิษฐรรมกว่าร้อยคน

นางสาวอลิสานครชัยพี่สาวของคุณอิงดาวเล่าบอกว่า
อิงดาวเนี่ยรักครอบครัว ไปตะเวนคอนเสิร์ตไปตะเวนงานแสดงอะโอเคถ้าไกลบ้านก็ไกลไป
แต่ถ้าใกล้บ้านสักหน่อยนะกลับมานอนบ้านทุกครั้งนะ นะครับ อืม
เพราะว่ารักครอบครัวอยากมานอนกับครอบครัว
น้องจะเสียชีวิตอ้าวพี่สาวก็มีรางสังหรณ์เหมือนกัน

ฟันหักคุณผู้ชมฟันหักเนี่ยโบราณเขาเขาบอกว่าจะมี
ญาติผู้ใหญ่เสีย หรือจะมีคนใน บ้านเสีย มีคนในครอบครัว เออ
แก้วแตกอย่างบางคนทำแก้วแตกในบ้านไม่สบายใจแล้ว

มีลางสังหรณ์คนพี่ไม่มีลางสังหรณ์คือฝัน ฝันว่าฟันหล่น
แต่ว่าก็เล่าให้สามีฟังเล่าให้แฟนฟัง

ฝันว่าฟันข้างหน้าหลุด
สำหรับงานสวดจัดขึ้นคืนเดียวนะครับ
แล้วก็วันนี้เลยวันนี้บ่ายโมงนะครับ
จะเคลื่อนร่างของคุณอิงดาวจากบ้านนะครับ

ทำพิธีชาปนกิจในเวลาบ่ายสามโมง
ไทยรัฐทีวีขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ครับ ค่ะ